ติดตามกีฬากันต่อเลยครับรายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับ
ด้วยการคว้าแชมป์ที่สหรัฐอเมริกานะครับ
โดยการตีที่แทบไม่ผิดพลาดเลยนะครับตลอดสี่วัน
นะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยฟอร์มค่อนข้างหลุดพอสมควรนะครับ
เงินรางวัลรวมแล้วก็คือแปดสิบสามล้านบาท
ที่รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาวันสุดท้ายนะครับ
โปรเมเอริยาจุธานุการนะครับซึ่งเป็นผู้นำร่วม
ในวันที่สามก็ออกโบกี้ตั้งแต่หลุมแรก
แล้วก็คืนฟอร์มเกมด้วยการทำเพิ่มหกเบอร์ดี้
โดยเฉพาะการยิงเบอร์ดี้ระยะไกล สองหลุมติดต่อกันครับในหลุมที่ สิบสาม แล้วก็ สิบสี่
ถึงหลุมที่สิบเจ็ดก็ทำเบอร์ดี้จากการแก้ไขช็อตระเบิด
พาครับเอาชนะทางเล็กซี่ทอมสันแล้วก็เจสสิก้าคอด้าสองสาวเจ้าถิ่นไปหนึ่งสโตรกครับส่วนผลงานของโปรไทยอีกสองคน พรอนงเพชรล้ำครับ

สกอร์เก้านภาแล้วก็โมริยาจุธานุการนะครับ

สกอร์ห้าอันเดอร์พาร์โปรโมก็เป็นหนึ่งคนในปีนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
ครับแต่ว่าเนี่ยครับความมั่นใจของเธอน่าจะกลับมา

ควรจะได้พักสักแป๊บหนึ่งแล้วกลับไปเริ่มต้นใหม่นะครับ
จบการแข่งขันก็ยอมรับว่าการเล่นหลุมสุดท้าย
ไม่คิดว่าจะเป็นผู้นำร่วมก่อนที่จะทำเบอร์ดี้เอาชนะ

เพราะจริงๆแล้วแมตช์นี้ไม่ได้ไม่ได้หวังเลยจริงๆว่าจะได้แชมป์หรือว่าไม่ได้
รู้สึกว่าแค่อยากออกไปเล่นมีแมตช์สุดท้ายที่ดีของปีนี้แค่นั้นเอง
จริงแอบตื่นเต้นค่ะจริงไม่รู้ว่านำร่วมค่ะ

รู้สึกว่าเอ้ยอยากได้เบอร์ดี้เพื่อให้ตัวเองมีแบบมี chance ที่จะ play off
ก็รู้สึกดีค่ะเพราะจริงอย่างที่บอกว่าแบบสองสามเดือนที่แล้วอาจจะไม่ค่อยดี
แต่ว่าก็พยายาม work ให้มันผ่านมาให้ได้ตลอด
แล้วก็แมตช์นี้ก็รู้สึกว่า สิ่งที่ทำไปมันก็ออกผลค่ะ
ริยาก็คว้าแชมป์ที่สองนะครับในปีนี้ต่อจากรายการ
เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วก็เป็นแชมป์
ขึ้นมาเป็นมือห้าของโลกในสัปดาห์สุดท้ายของปีด้วยนะครับ
ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ สามสิบสาม ล้านบาทไทยนะครับ
ซึ่งก็เป็นรางวัลนักกอล์ฟที่ทำสกอร์เฉลี่ยต่ำที่สุดในฤดูกาลครับ
ก็ถือว่าปิดปีได้ดีได้กำลังใจที่ดี
จะได้เริ่มต้นปีหน้าให้ดีต่อไป

เพราะว่าถือว่าประสบความสำเร็จมากสำหรับวงการกอล์ฟนะครับ
กับการมีเธออยู่ในวงการนี้ทำให้น้องมีกำลังใจในการเล่น
แล้วก็เชื่อมั่นว่าเราสามารถจะก้าวไปเป็นอันดับหนึ่งของโลกได้
แล้วก็อยู่ในมือชั้นนำนะครับรักษาระยะเวลาแบบนี้ต่อไปนะครับ